ส่วนเรื่องนี้ค่ะอยู่ที่ป่าตองภูเก็ตเอาอีกแล้ว

เรื่องของการรับผู้โดยสารคราวนี้เกิดขึ้นกับดรายเวอร์

รายเวอร์ที่เป็นเรียกผ่านแอปอะคุณ
โชเฟอร์แท็กซี่เจ้าถิ่น
รอบนี้นะเขาไปส่งผู้โดยสารใช่ไหม

ปรากฏกึกกึกเฮ้ยอะไรอะ
ล้อรถน่ะโดนตะปูเกลียว

ถูกต้องค่ะโดนวางยาแบบนี้ลองดูหน่อยค่ะ
ตอนแรกสามสามดอกเลยปักอยู่
ดึงออกไปดอกมันเรียงอันนี้หนึ่งสอง
โอ้โหเอาอย่างนี้กันเลยใช่ไหมคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยฝั่งผู้เสียหาย
เขาเป็นรายเวอร์ที่ให้บริการรับส่งลูกค้าผ่านทางแอปคุณธนวัล
โชว์หลักฐานให้ดูเลยยางล้อหลังฝั่งขวาเนี่ยโดนไปแล้ว
ตะปูเกลียวเจาะสามตัวนะ
ยางก็แหมมันก็เป็นรูได้รับความเสียหายแบบนี้

ไปรับลูกค้าจากซอยบางลาจะไปส่งโรงแรมแถวถนนหมื่นเงิน
ที่หาดไตรตังที่ป่าตองกระทู้นะคะ
แล้วก่อนจะถึงหน้าฟ้อนต์เนี่ยมันจะมีเนินขึ้นใช่ไหม
เนินตรงนั้นน่ะมีคิวที่เป็นโชเฟอร์แท็กซี่เจ้าถิ่น
มาเคาะกระจกเลยก๊อกก๊อกก๊อกถามเลยว่ามารับหรือมาส่งแขกอะ
ทีนี้ตัวของคุณธนวัลขี้เกียจจะคุยด้วย
ก็เลยตะโกนไปมาส่งแขกมาส่งแขกแล้วขากลับเห็นแล้วแหละว่ามีคนแอบดูอยู่ด้านข้าง
พอขับรถผ่านหน้าคิวแท็กซี่รู้เลยไอ้กึกกึกที่ว่าโดนซะแล้ว
โดนจริงค่ะเหมือนกับขับรถเหยียบอะไรบางอย่างใช่ไหม
แล้วขับต่อไปหน้าโรงแรมลงมาดูปั๊บอ้าวนี่ไงตะปูปักอยู่ที่ล้อหลัง
ก็เลยรีบแจ้งกรมการขนส่งทางบกแล้วก็สายตรวจนะคะ
หลังจากนั้นก็ไปที่โรงพักป่าตองเลยเอาหลักฐานให้กับทางผู้บริหารโรงแรมดูด้วย
บอกว่าเนี่ยคุณต้องจัดการนะวินแท็กซี่ที่อยู่หน้าโรงแรมเนี่ย
ผมว่าเขาน่าจะมาทำอะไรแบบนี้เอาตะปูมาวาง
แล้วจริงคุณธนวัลเขาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะ
ก็พยายามเลี่ยงแล้วแหละไม่ไปรับลูกค้าที่โรงแรมนี้
แต่ไอ้รอบนี้ไปส่งไงไปส่งก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาหรือเปล่า
แต่ด้านมามีเรื่องขึ้นได้นะคะซึ่งจริงรถของคุณธนวัลเนี่ยเป็นรถป้ายดำ
ให้บริการผ่านแอปแต่ว่าขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งเรียบร้อยแล้วนะ
จ่ายภาษีถูกต้องด้วยก็อยากฝากถึงเจ้าหน้าที่แหละ
ว่าเหตุการณ์แบบนี้เดี๋ยวมันจะรุนแรงเดี๋ยวมันจะบานปลายนะคะ ครับ ผมก็ไม่อยากคุยด้วยไงผมก็เลยไม่ได้เปิดกระจกผมก็ตะโกนบอกว่ามาส่งแขก ผมก็ขับรถขึ้นไปเลย ก็เหมือนเขาจะไม่พอใจ พอส่งลูกค้าเสร็จลงมาปุ๊บ ผมเห็นแล้วเขาไปยืนยืนแอบอยู่ด้านด้านด้านข้าง

รถผมพอผ่านหน้าคิวเขาปุ๊บเหยียบตะปูเกี่ยวสามตัว
เสียงดังกึกกึกกึกก็จริงปักอยู่เรียงหน้ากระดานเลยสามตัว
ตอนนี้เริ่มจะมีความรุนแรงกันแล้วอยากฝากให้ช่วยดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ อย่าให้มีการทะเลาะกัน
ต่อกรองของปราบใจ
แต่เอาจริงเรื่องนี้นะเดี๋ยวต้องดูค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวต้องให้ตำรวจนะจัดการว่าหลังจากนี้จะยังไงต่อแต่ที่
ถ้าเกิดมีคนคิดไม่ดีแล้วทำจริงคุณอย่ามาใช้วิธีการสกปรกแบบนี้